พาไปดูฝีมือการแกะสลักในที่ที่ไม่ควรแกะสลัก

อย่างมากนะคะดอกทานตะวัน
คุณผู้ชมไม่รู้คิดกันได้ยังไงนะคะไปเที่ยวที่ทุ่งทานตะวัน
รู้สึกอยากจะแบบเหมือนสลักโต๊ะสลักอะไรอย่างนี้เหรอ?
มันเป็นอะไรอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
ใครชื่อพัดคะรายงานตัวด้วย หลายคนเลย
แล้วก็แกะแล้วก็แกะดอกนี้รายงานตัวด้วยนะฮะ ใช่ อืม คุณ
เอาจริงนะดอกทันตะวันคือต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ

แล้วทำแบบนี้เหมือนไปขูดหน้าเขาอะ
ว่าตอนเขาแกะค่อยเด็ดทีละเม็ดไหม?

เขามีแรงบันดาลใจจากตอนวาดรูปตอนเด็กหรือเปล่า?
ที่ดอกทันตะวันและพระอาทิตย์มีหน้ายิ้ม

ก็กระทู้นี้ค่ะถูกแชร์โดยสมาชิกพันทิพย์
เขาไปเที่ยวเห็นแล้วก็อดรนทนไม่ได้
เพราะว่าเขาเล่าว่าตอนนั้นไปเที่ยวที่ไร่ทานตะวัน
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
เดินไปเรื่อยถ่ายรูปไปเรื่อยกำลังจะกลับ

เอ๊ะ ที่นี่เขามีสลักชื่อบนดอกทานตะวันด้วยเหรอ เหรอ

หราเลยเลยถ่ายรูปมาฝากมาเตือนกันในเว็บไซต์พันทิพย์นะคะ
ซึ่งเจ้าของกระทู้เนี่ยก็นอกจากภาพแกะสลักแบบนี้
ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพดอกทันตะวันเวอร์ชั่นสมบูรณ์สวยงาม
ดูสิคุณ มันต่างกันลิบลับเลยนะ สวย
ธรรมชาติเขามีเส้นลายอะไรที่มันแบบเป็นวงสวยอยู่แล้วนะคะเนี่ย

ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปพยายามเสริมสร้างความสวยงามในแบบของตัวเองคนเดียว
ให้กับธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวค่ะบอกว่า
อกทานตะวันบานมันสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปเด็ดเขียนชื่อหรือแต่งหน้าแต่งตาอะไร
อยากให้ช่วยกันดูแลให้คนอื่นได้ถ่ายภาพสวยด้วย
ทำแบบนี้ไม่น่ารักแก่ส่วนรวมเลย อาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ แต่ก็สะท้อนจิตสำนึกของคนเราได้
ซึ่งผู้คนที่ได้อ่านกระทู้นี้ก็พากันแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่ขาดจิตสำนึกนะคะ

เสียดายของมากค่ะอุตส่าห์ปลูกต้องมาพังเพราะจิตสำนึก
แล้วก็บอกว่าเฮ้อนี่ว่าคิดว่าเป็นฟักทองวันฮาโลวีนหรือไง
แกะสลักกันแบบนี้ นะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เรียกร้องค่ะว่าถ้าใครได้เยือนสถานที่ท่องเที่ยว

ก็ขอให้ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมให้คงอยู่อย่างสวยงามด้วยนะคะ

ใจหนึ่งก็คิดสร้างสรรค์แต่แต่ในที่ที่มันไม่เหมาะ

คิดคือคิดได้ยังไง

นั่นแหละครับเก็บเขาไว้ให้สวยให้คนอื่นได้มาถ่ายบ้าง
จองไว้เป็นชื่อของตัวเองเลยนะครับ
นะคะ ไปสลักที่ไหนเดียวพี่บุ๊ก

บอกแล้วว่าถ้าอยากทำแบบนี้นะถ่ายถ่ายคู่กับทันตะวันใช่ไหม
งานเนี๊ยบแบบเนี๊ยบนิ่งเลยอะแล้วสวยด้วย
ไม่ก็ปลูกทานตะวันเองที่บ้านปลูกที่บ้านแล้วไปแกะเองที่บ้านปลูกเองแล้วแกะเอง